ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ค่ะเป็นเหตุสลด
คุณผู้ชมลูกคนหนึ่งลูกในไส้เนี่ยนะคะ
ฆ่าแม่ก่อนแล้วไปฆ่าพ่อที่อุบลราชธานีนะคะหลังจากฆ่าเสร็จทำไงรู้ไหมคะ
พยายามจะเอาศพพ่อกับแม่เนี่ยยัดไปในเตาเผากะจะเผาอะ
ไม่แน่ใจว่าเผาเพื่ออำพลางคดีหรือเปล่า
แต่ปรากฏว่ามันไม่มีเรื่องของเชื้อเพลิงตัวเองหนีค่ะ
พอญาติมาเจอศพญาติก็เลยไปนิมนต์พระ
มาเชิญดวงวิญญาณทั้งสองเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าสิ่งที่มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อมันเกิดขึ้น
เพราะวิญญาณของพ่อที่ชื่อว่าพ่อวิไลเนี่ยนะคะ
มาเข้าสิ่งพระรูปนี้คุณผู้ชมอยากให้ดูบรรยากาศค่ะ
เจ้าเป็นยังพ่อเจ้าบ่าวให้หมดความฟังเนี่ย
กุกรังกุ อุปรังกุ ใส่หัว ก็ใส่หัวหลัง เทกุกรัง เกิด ใส่หน้าเอิก เออบันใจสิ ตายแล้ว
อุ้ย ท่านเป็นอะไรอะ
คือญาติของผู้ตายเนี่ยเชื่อว่า
วิญญาณที่มาสิงร่างพระรูปนี้ก็คือหลวงปู่พันธ์
เป็นพระจากวัดป่านาม่วงที่อำเภอนาตานจังหวัดอุบลราชธานี
ท่านนี้ที่ญาติเนี่ยนิมนต์ท่านมาอัญเชิญ
วิญญาณของผู้ตายก็คือ
ทั้งสามีภรรยาเนี่ยนะคะปรากฏว่า

กลายเป็นว่าฝ่ายสามีที่ชื่อว่าคุณวิไลเนี่ย

ญาติเชื่อว่ามาเข้าสิงหลวงปู่พันธ์เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
แล้วมาบอกเล่ารายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะ
ที่คนก่อเหตุก็คือลูกชายของผู้ตายเนี่ย

เห็นไหมคะลักษณะคือเหมือนเอาอะไรมาทุบหัว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคะนี่ค่ะหลวงปู่พันธ์ค่ะ
คุณผู้ชมร่ำไห้แบบนี้นะคะแล้วก็บอกว่า
ลูกชายใช้จอบตีทำร้ายร่างกายตรงไหนบ้าง
ก่อนที่คุณวิไลพ่อของผู้ก่อเหตุเนี่ยจะสิ้นใจนะคะ
แล้วจะบอกว่าตอนที่ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเนี่ย

วิญญาณของคุณวิไลน่าจะออกจากร่างของหลวงปู่พันธ์

นอกจากจะเข้าร่างของหลวงปู่พันธ์ตรงจุดเกิดเหตุตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ
วิญญาณของผู้ตายนี่จังหวะที่หลวงปู่พันธ์ไปที่วัดต่อนะคะ
ที่วัดภูเวียงไปไหว้บรรพบุรุษเนี่ย

วิญญาณของคุณวิไลยังไม่ออกเลยอะ นี่นี่นี่จังหวะนี้ค่ะเห็นไหม ยังดูคร่ำครวนอยู่เลย

โอ้นี่คุณผู้ชมนี่นี่จังหวะนอนลงด้วยเห็นไหมคะ
นี่ แล้วเห็นไหม
พอไปถึงวัดค่ะมีญาติคนหนึ่งเนี่ย
พอรู้ว่านี่คือวิญญาณของคุณวิไลเนี่ยนะคะ
ที่ไปสิงอยู่ในร่างของปู่พันธุ์

เข้าไปคุกเข่าแล้วก็กอดหลวงปู่
เพราะว่ารับไม่ได้กับการสูญเสียครั้งนี้
เออนี่แปลกไหมคะ ครับ
มันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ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
ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับลูกสาวของผู้ตายนะคะ
คุณเยาวลักษณ์อิถิอายุยี่สิบห้าปี
เล่าบอกว่าพี่ชายก็คือคนก่อเหตุเนี่ย
ทะเลาะกับพ่อทะเลาะเป็นประจำ
แล้วก็เคยพยายามที่จะทำร้ายร่างกายพ่อมาแล้วครั้งหนึ่ง
ครั้งนั้นเคยพูดลักษณะข่มขู่บอกว่า
เดี๋ยวจะฆ่าให้ตายทั้งพ่อทั้งแม่เลย
จนกระทั่งคือต้องบอกให้น้องสาวย้ายไปอยู่กับครอบครัวนะคะ
จนแม่เนี่ยบอกว่าน้องไปอยู่กับครอบครัวเถอะเดี๋ยวโดนฆ่าตายด้วยนะคะ
สุดท้ายน้องสาวก็ย้ายออกไปที่บ้านหลังหนึ่งเพื่อความปลอดภัย
แล้วแม่ยังพูดเป็นลางบอกว่า

จนกระทั่งน้องสาวเนี่ยเล่าต่อบอกว่า
พ่อแม่ก็มาถูกพี่ชายฆ่าจนตายในที่สุดจริง
เบื้องต้นคาดว่าพี่ชายน่าจะน้อยใจ
แล้วก็รู้สึกว่าพ่อแม่รักน้องมากกว่าตัวเอง
แล้วก็พี่เองเนี่ยก็คือถูกเมียทิ้งด้วยหอบลูกหนีไปเลยนะคะ
ก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นสาเหตุทำให้พี่ชายโกรธโกรธแค้นพ่อแม่ด้วย
แล้วก็โกรธภรรยาด้วยนะคะที่หอบลูกหนีไป
แต่เอาจริงมันอาจจะไม่ใช่เหตุผลเรื่องของความน้อยเนื้อต่ำใจอย่างเดียว

พี่ชายเนี่ยเคยติดคุกในคดียาเสพติด
ก็คือปัจจุบันก็ยังคงเสพยาอยู่นะคะ

ทีนี้อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ถ้าเกิดว่าออกมาใช้ชีวิตตามปกติแล้ว

เพราะเพราะเพราะตอนที่
แล้วก็ทุบหัวพ่อตายทั้งพ่อทั้งแม่
แล้วพยายามที่จะเอาศพเข้าไปในเตาเผาไปเผา

พอไม่มีเชื้อเพลิงก็ไม่รู้จะทำไง หนีทิ้งไว้อย่างนั้นพอหนีเสร็จปุ๊บตำรวจไปรวบตัวได้ตำรวจเป็นรวบตัวได้ตำรวจบอกว่าพูดจายังไม่รู้เรื่องอยู่เลยอะ น่าจะยังคงเมายาค้างอยู่นะคะเดี๋ยวพอรู้เรื่องจะต้องสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ก็ทิ้งไว้อย่างนั้น เออ
โหดมากเลยโหดร้ายมากเลยนะ